ขณะที่วันนี้เราจับตาการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
นะคะม็อบทะลุฟ้าที่ไปอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานวันนี้ก็มีคำเตือนออกมาค่ะ
ถึงผู้ชุมนุมนะคะบอกว่าการรวมตัวมั่วสุมกันในวันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมาย
แล้วก็มีการเปิดเผยนะคะภาพ การชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าที่ผ่านมา
ว่ามีการขยายผลค่ะจับกลุ่มผู้พกพาอาวุธได้ใกล้กับจุดชุมนุมค่ะ
พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้แถลงภาพรวมการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า
เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็เคลื่อนขบวนมาที่สามเหลี่ยมดินแดงที่มีการเผาทำลายทรัพย์สินทั้งขว้างปาประทัดยักษ์
ยิงพลุเพลิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นเหตุให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนาย
และสามารถจับผู้ต้องหาได้สามคนหนึ่งในนั้นคือนายธนเดชศรีสงครามหรือม่อนอาชีวะ
ผู้ต้องหาตามหมายสารแขวงดุสิตสนนางเลิ้งในข้อหาตามพรกฉุกเฉินนะคะ
โดยท่านบอกว่าจากนี้จะมีการรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับการชุมนุม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะและตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกสี่
จนถึงปัจจุบันมีคดีเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมือง แปดสิบสอง คดี
มีผู้ที่เข้าข่ายถูกดำเนินคดี สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน แล้วก็จับกุมได้แล้ว
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะคะส่วนการชุมนุมของกลุ่มทะเลาะทะลุฟ้าค่ะ
อนุสาวรีประชาธิปไตยตำรวจก็บอกว่าขอเตือน
ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ
โดยการรวมตัวมั่วสุมชุมนุมนั้นเข้าข่ายความผิด
ตามพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อ
รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
มุมจอเราก็ได้จับภาพให้ดู
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะคะ

ปรากฏว่าที่สามเหลี่ยมดินแดงฮะเริ่มจะมาแล้ว
คือหน้าต่างนะครับด้านบนเนี่ยฮะที่มีที่มีไฟอยู่หน่อยนึงเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าที่อนุสาวรีประชาธิปไตยก็เหมือนกับยังไม่เริ่มดี
แต่ขณะที่สามเหลี่ยมดินแดงมีกลุ่มมวลชนมาถึงบริเวณที่
เขาบอกว่านัดแบบไม่ต้องนัดกันแล้ว
คือเขาบอกเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ผมได้เจอคุณวิมลวันนะฮะกับคุณสิริวัลนะครับ
บอกว่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะมาทุกวัน
แล้ววันนี้เขาก็มาถึงแล้วจริงนะครับ
ถ้ามีความเคลื่อนไหวสำคัญเราจะตัดกลับไปนะครับ
รายงานสดเข้ามานะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็บรรยากาศ
เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเริ่มมีการรวมตัวกันนะครับ
เหมือนจะมีความเคลื่อนไหวบางอย่างนะคะ

เราต้องตามดูไปเรื่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

เคลื่อนไหวที่สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ

คือจากการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวก็
ต้องยอมรับว่าเป็นกลุ่มคนเดิมนะฮะ
ที่ที่ที่เห็นอยู่ทุกวันนะครับที่จะมาบริเวณนี้